กันดีกว่าค่ะไปทริปที่เขาหลักค่ะกับสาวคนนี้เลยค่ะ
วาวาวนิชานี่
เซ็กซี่ซูซ่าสะบัดชอบไปเลยจ้า
คุณผู้ชมค่ะวาวาเปิดใจนะคะบอกว่า
ไม่ต้องห่วงนะคะฝรั่งแฟนหนุ่มคุณเฮลลี่เนี่ยเป็นคนถ่ายให้

แม้ว่าจะลงรูปไปแล้วนะคะโรคจิตทักมาเพียบเลย
ทักนู่นทักนี่แต่นางก็เชิดใส่ฉันไม่ตอบจ้ะ
ส่วนคนที่แซวนะคะเรื่องไปลองชุดแต่งงานเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมภาพนี้
เธอบอกว่าสวยงามมากอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่
วาวาบอกว่าโอ้โหถ้าใส่แล้วอย่างนี้ไม่โอเคเลยถ้างานแต่งจริง

ไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะคะไม่ต้องตกใจค่ะ
นางบอกว่าถ้าจะแต่งจริงนะคะหนูออเดอร์บิกินี่ดีกว่าน่าจะสบายตัวนะคะ
ปิดท้ายกับข่าวฮือฮามากเขาบอกว่าเธอเตรียมเก็บกระเป๋าไปอยู่นิวซีแลนด์กับแฟนนุ่มแล้ว

ใช่นะคะจะบ๊ายวงการแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ไปมาฝ่ายชายแฟนนุ่ม
หลงรักประเทศไทยจะไม่ยอมไปซะงั้นไปฟังทั้งหมดจากวาวาวนิชาเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอจบโปรเจคทั้งหมดที่ได้เริ่มไปแล้วค่ะ

สามปีค่ะ อืม จริงๆพอมันใส่แล้วเห็นภาพตัวเองบ้างยังคะ
ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมแบบ เอ่อ

ไม่ต้องคิดเยอะแต่แฟนชอบประเทศไทยแล้วตอนนี้คือกลับตลปัด อะรอดูนะคะว่าจะมีงานแต่งของน้องวาวาหรือเปล่านะคะ